ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะคะคืนวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
วัยรุ่นชายสี่คนนะคะอายุประมาณสิบหกปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรุมทำร้ายร่างกายคู่อริกลางถนนในเมืองเชียงใหม่นะคะ
รุมกระทืบเอาขวดเบียร์ที่มันแตกเนี่ยฟาดซ้ำลงไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามของวันที่หนึ่งอย่างที่บอกไป
ตอนนี้ตำรวจเขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาตามจับกลุ่มตัวเยาวชนทั้งสิบหกคนได้นะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพนี่เป็นช่วงชุนละมุนของเขา
คือนี่เราอยู่กันในโลกมนุษย์ไม่อายฟ้าอายดิน
อายกล้องวงจรปิดบ้างรู้ไหมว่ากล้องวงจรปิด

หลังจากนั้นค่ะพาตัวมาที่สภนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ก็มาตำรวจบอกว่าอย่างนี้
คือแม้จะอายุ สิบหก ปีเป็นเยาวชน
แต่ว่าก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานักนะคะ

ถูกดำเนินคดีตามไปด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพ
จากกล้องวงจรปิดบันทึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ตามแกะรอยกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามคู่อริแล้วก็มารุมทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านกาแฟแห่งหนึ่ง
ในเทศบาลเมืองเชียงใหม่นะคะ
ช่วงตีสามของวันที่หนึ่งธันวาคม
ล่าสุดตำรวจอนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ผู้ก่อเหตุรวมสี่คนเป็นเยาวชนชาย

ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ
ให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
ต่อมาตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมด
เอาตัวมาสอบปากคำนะคะช่วงค่ำเมื่อวานนี้เอง
และจำเป็นจะต้องเชิญผู้ปกครองมาร่วมสอบปากคำด้วย
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพแหละ
มันก็ต้องรับสารภาพนะกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนี้นะคะ
บอกก่อเหตุจริงสาเหตุเขม่นกันค่ะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไปเลยไปลุมทำร้ายร่างกายนะคะ
มีการถามถึงผู้ปกครองว่า
อายุสิบหกปีเท่านั้นเองลูกหลานของคุณเนี่ยนะ
ทำไมถึงปล่อยประละเลยให้มาแว้นอยู่ตามถนนช่วงตีหนึ่งเนี่ยนะ
ผู้ปกครองยืนยันว่าพยายามเข้มงวดกับลูกแล้ว
แต่ว่าห้ามปรามไม่ได้ควบคุมไม่ได้
คืนวันเกิดเหตุพ่อกับแม่อยู่บ้าน
ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกออกไปเที่ยวเตรกกับเพื่อน
และยังไปก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันตำรวจกล่าวอบรมกลุ่มผู้ต้องหา
และเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นบอกว่าให้ขอโทษคุณพ่อคุณแม่
สร้างความวุ่นวายจนทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
ผู้ต้องหายกมือไหว้ขอขมาและกล่าวขอโทษ
แล้วก็สัญญากับครอบครัวว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนอีก
แต่ทีนี้นอกจากการดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนแล้ว
หลังสอบปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
หากพบว่าผู้ปกครองเอาหลังจากนี้นะ
ถ้าเจอถ้าเจอว่าผู้ปกครองปล่อยประละเลย
จะดำเนินคดีกับผู้ปกครองเพิ่มเติมอีกด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์รอง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันนะคะ
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ใช่แก๊งสมุไร
แต่เป็นเพียงกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมก่อเหตุด้วยความคึกขนอง
พร้อมย้ำด้วยว่าในตัวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้

เพราะว่าช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะมีแก๊งสมุไร
ก็คือเป็นแก๊งที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เกาะกลุ่มกันเยอะ
เอามีดยาวไปไล่ฟันคนตามท้องถนน
จากคู่อริแล้วก็คือคนที่ใช้ถนนทั่วไป
ก็ถูกเหมือนกันบางคนเป็นแผลที่หลังเวอะหวะเลยนะคะ
เขาบอกว่าสพเมืองเชียงใหม่ตอนนี้ไม่มีแล้ว

คือในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากพ่อแม่ผู้ปกครองได้รับความเดือดร้อนแล้ว
ประเทศก็ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าประเทศจังหวัดเชียงใหม่
เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงด้านการท่อง เที่ยวนะคะ ใช่ ค่ะ